ส่วนเรื่องนี้เราก็ไปสอบถามให้นะคะที่วัดบ้านไร่นะคะ
ว่าคุณผู้ชมเห็นข่าวนี้กันไปแล้วนะคะ
คนพูดถึงกันเยอะมากจริงสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตยี่ห้อดังระดับโลกยี่ห้อสุพรีมนะคะ
แล้วก็ที่แจ็คเก็ตนะคะมีทั้งยันมีทั้งรูปภาพของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่แบบนี้ค่ะ
คำถามคือเอ๊ะทางยี่ห้อนี้ได้มาขออนุญาตหรือไม่แล้วเอาภาพเหล่านี้ไปใช้ได้เหรอนะคะ
เราไปสอบถามวัยยาวัจกรวัดบ้านไร่นะคะนายธวัชชัยแสนประสิทธิ์ค่ะ
ซึ่งก็เป็นกำนันตำบลกุฎพิมารที่นครราชศรีมานะคะที่อำเภอด่านขุนทศ
ก็ออกมาบอกว่าทางยี่ห้อนี้ค่ะที่มีการสกรีนมีการใช้ภาพทั้งยันทั้งภาพของหลวงพ่อคูณเนี่ย

คือจริงแล้วถ้าเขามองในมุมของวัยยาวัชกรเองเนี่ยนะมองแบบคนที่ไม่ได้รู้ว่า
การจะขออนุญาตต้องมีหลักการขั้นตอนตามกฎหมายยังไงเขาบอกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของมารยาท

ตามมารยาทแล้วก็ควรจะมาขออนุญาตควรจะมาถามควรจะมาขอนะคะ
ก็ได้มีการหารือกันกับทางคณะกรรมการวัดบ้านไร่นะคะ
ก็ต้องพิจารณาดูว่าทางคนที่ทำเสื้อเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ค่ะ บางคนก็ว่าท่านดีก็มีไม่ดีก็มี มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนในเมื่อตัวท่านไม่เป็นอย่างเขาคิดเหมือนพวกเราน่ะเรา
คลิปเนี่ยเขาจะว่าเราเราเฉยไว้มันก็ไม่มันก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไปเอง ด้านพระครูประหลัดกวีวัฒน์รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
บอกว่าการที่เสื้อยี่ห้อดังนำรูปของหลวงพ่อคูณ
เขาอาจจะมองว่าหลวงพ่อคูณท่านเป็นพระที่มีคนเคารพสัทธาจำนวนมากนะคะ
แต่ประเด็นก็คืออยากจะฝากถึงผู้ซื้อ
ว่าก็ต้องมีวิจารณญาณในการเลือกซื้ออย่างมีสติ
เพราะพระพุทธศาสนาเน้นเรื่องของปัญญาต้องมาพร้อมกับศรัทธา
ไม่ใช่ว่าใครคิดว่าโอ้โหใส่เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อเกราะป้องกันภัยกันกระสุน

อยากให้นึกถึงคำสอนของหลวงพ่อคูณที่ว่า
ถ้าประมาทเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น
เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างทำให้ดีอย่าได้ประมาท
ถ้าประมาทแล้วนึกได้ทีหลังจะเสียใจ
ก็อยากจะให้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณมีสติมีวิจารณญาณในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ในฐานะโคศกของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
นายสินบวรแก้วงามก็บอกว่า
เรื่องนี้ค่ะได้มีการหารือกับทางผู้มนุยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วนะคะ
ก็คือจะมีการทำหนังสือแจ้งไปที่บริษัทผู้ผลิตยี่ห้อนี้ค่ะ
เพื่อจะอธิบายถึงความไม่เหมาะสม
เรื่องการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์อยากให้มีการตรวจสอบ
นอกจากนี้ค่ะการนำภาพวัตถุมงคล
รูปพระสงฆ์ที่มีคนศรัทธาเป็นจำนวนมากอย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยค่ะ
การจะนำไปใช้เพื่อการพาณิชย์เนี่ย
จะต้องได้รับการอนุญาตจากทางวัดต้นสังกัดก่อนนะคะ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะมีการแจ้ง
ไปยังสำนักพุทธจังหวัดนครราชศรีมาประสานไปวัดบ้านไร่
ต้นสังกัดพยันหลวงพ่อคูณด้วยค่ะ
คือเรื่องลักษณะแบบนี้ต้องมีการขออนุญาตก่อนนะคะ
ใช่ครับเป็นเรื่องของความศรัทธาของผู้คนด้วยนะฮะ

ทุกผู้ชมครับวันนี้เราไปที่วัดบ้านไร่นะครับ
ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ได้เจอกับท่านจ้าวาดวัดบ้านไร่นะครับพระภาวนาประชานาถนะครับ
ก็ไปถามเรื่องนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องการผลิตเสื้อในแบรนด์ดังกล่าวนะครับ
ท่านจ้าวาดวัดบ้านไร่รูปปัจจุบันนะครับ
ท่านบอกว่าก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรแบบออกสื่ออะไรก็แล้วกันนะฮะค่ะ
แต่ว่าหลวงพ่อเนี่ยบอกว่าไม่เห็นมีใครมาขออนุญาตทางวัดนะ
เรื่องการผลิตเสื้อแล้วก็มีรูปของหลวงพ่อคูณนะครับ
แต่ท่านก็ไม่ได้ติดใจว่าใครจะไปทำอะไร
พร้อมกับกล่าวเป็นปริศนาว่าตำแหน่งไม่ยืนนานชื่อเสียงจึงยาวไกล
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับเราได้เจอกับครูต้อครูต้อ
คือนายบุญเทิดวงกาญจนรัฐเป็นหลานชายของหลวงพ่อคูณ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครูต้อเนี่ยบอกว่า วัดบ้านไร่
ไม่รู้เรื่องการผลิตเสื้อแบรนด์ดังกล่าวเลยนะครับไม่มีการขออนุญาต
ไม่เคยติดต่อประสานงานอะไรกับคณะกรรมการวัดเลย

การที่จะทำไอ้สิ่งตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วจู่ๆไปเอาภาพของท่านเอาผ้ายันของท่านไปติดลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็เหมือนว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยใช้หลวงพ่อคูณ เป็นหลัก อันนี้ ไม่สมควรอย่างยิ่ง นะครับ
ถ้าหากว่าผู้บริหารหรือว่า จะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรจะกลับมาทบทวนพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะครับ
ว่าไอ้การกระทำเช่นนี้สมควรหรือไม่